มาเริ่มที่ข่าวดีของคอหวยกันก่อน

เขาบอกว่าจนได้มีการลุ้นล็อตโต้แล้วนะคะ

แล้วเขาบอกว่าอาจจะมีการพิจารณาเรื่องของการ

คือเหมือนกับว่าถ้าสมมุติงวดนี้ไม่มีคนถูกเลยใช่ไหมคะ

เขาให้งวดเดียวนะถ้าไปเรื่อยหลายเดือนเนี่ยอาจจะเยอะไปหน่อยเอาคุณผู้ชมไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกบุญส่งจันทรีศรีผู้อำนวยการสำนัก สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลบอกค่ะว่า
ในพระราชบัญญัติสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ฉบับใหม่เนี่ยเขาเปิดกว้าง
ให้สำนักงานสลากสามารถออกสลากในรูปแบบใหม่ได้
โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เคยคุยกันมานานมากแล้วก็คือสลากล็อตโต้เหมือนอเมริกาอย่างนี้ค่ะ
ก็ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการพิจารณารูปแบบการออกจำนวนรางวัลจำนวนงวด
แล้วก็เงินรางวัลที่จะจ่ายให้กับผู้ถูกรางวัลนะคะ
กฎหมายใหม่เขากำหนดให้สมทบเงินรางวัลได้ไม่เกินหนึ่งงวด
ก็จะเอาเงินรางวัลในงวดนี้ที่จะต้องมีคนได้เนี่ยสมทบไปให้ในงวดวันที่สิบหกไง
จะเอาเงินรางวัลของวันที่หนึ่งก่อนหน้านี้ส่งให้เป็นรายได้ของแผ่นดิน
แล้วค่อยเอางวดของสิบหกที่ไม่มีคนถูกเนี่ยไปทบให้กับงวดที่หนึ่งของเดือนถัดไป
นั่นก็คือร้อยละหกสิบเป็นการจ่ายเงินรางวัล
ละยี่สิบสามเป็นรายได้รัฐ
และอีกร้อยละสิบเจ็ดเป็นค่าบริหารจัดการนั่นเอง
ค่ะก็คือเท่ากับว่าถ้าได้จริงก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ยังไม่รวม

อืมยังไม่แน่ใจนะ ต้องหักต้องหักต้องหัก
ก็ยังไม่รวมภาษีก็คือเราจะได้เต็มจริงเนี่ยคือ หกสิบเปอร์เซ็นต์หักภาษีด้วยนะ
มันจะผันแปรไปตามจำนวนผู้ซื้อในแต่ละงวดค่ะ
สมมุติงวดวันที่หนึ่งมีรายได้จากการขายล็อตโต้เนี่ยหนึ่งร้อยล้านบาท
ก็คือแบ่งจ่ายเป็น หกสิบ ล้านบาท หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ

ทีนี้ข้อมูลจากการขายหวยบนดินในรัฐบาลชุดที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่า

เพราะว่ายอดขายต่องวดสูงสุดเนี่ย สามพัน ล้านบาทเลย

เงินรางวัลที่จะจ่ายให้ผู้ถูกรางวัลตามกฎหมายเนี่ย

ในประมาณหลักร้อยล้านบาทขึ้นไป
คือถ้าจ่ายทีเดียวพันแปดร้อยล้านเนี่ยมัน

ต้องมีการกระจายแล้วแบ่งออกบ้าง
ซึ่งกฎหมายสลากฉบับใหม่จะมีผลให้ตั้งแต่วันที่งวดหนึ่งมิถุนายนคือเดือนหน้าแล้วนะคะ
จะต้องนำส่งรายได้เข้ารัฐร้อยละยี่สิบสาม
ยกเลิกเงินส่งกองทุนร้อยละสาม
และเพิ่มโทษผู้ขายสลากเกินราคาปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท
โทษสำหรับผู้ขายสลากในสถานศึกษาปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท
และโทษสำหรับผู้ขายสลากให้กับบุคคลที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทเช่น
กัน อืมแม่อนาคตคงถูกกันเป็นร้อยล้านทีเดียว
กฎหมายใหม่ก็คืออย่างที่บอกว่ามีการออกสลักรูปแบบใหม่อาจจะได้เงินมากขึ้น
แต่ว่าเงินเนี่ยจะต้องได้เพียงแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เข้ารัฐ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น